ปกติเนี่ยสองผู้จัดเนี่ยเขาจะทำละครแนวหนักแนวดราม่า
เพื่อเอาใจคอละครแบบสายฮากันบ้างนะคะ
คือจะบอกว่าปกติพี่นกสินใจกับพี่นกชัดชัย
เขาผลิตผลงานแต่ละเรื่องหนักทั้งนั้น

แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องแรกออกแนวโรแมนติกคอมมาดี้
โดยพี่นกสินใจเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
ไม่เคยคิดว่าสามีจะมีโมเมนต์นี้มาก่อนนะคะ
ไม่คิดว่าคุณชัดชัยจะเป็นกำกับละครเถิดเทิงขนาดนี้
ได้นักแสดงที่ที่มีเคมีตรงกันเยอะ
ทั้งเต๋อทั้งพี่เต๋อทั้งแต้วทั้งตัวละครลายล้อม

ทุกคนแบบเหมือนมีเคมีตรงกันมาก
เป็นละครหลุดโลกเรื่องแรกของของค่ายครับ
ของค่ายนี้ พี่นกฉัตรชัยก็อกหายแล้วใช่ไหมคะ อ๋อหาย

วันนางก็ไปออกบล็อกช็อตแล้วลุยถ่ายละครแล้วแบบแข็งแรงมากอะ
แข็งแรงมากเลยนะคะทั้งคู่เลยนะคะ
เดี๋ยวรอดูผลงานเรื่องนี้บอกเลยว่านักแสดงแต่ละคนการันตีความฮา
พี่เต๋อเนี่ยไม่ธรรมดานะคุณแค่เห็นหน้าก็ฮาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะแล้วยิ่งช่วงนี้เขามีความรักด้วยอะไรก็ไหลลื่นไปหมดเลยนะจ๊ะ